กำลังจะพูดว่าอากาศเย็นจริงเมื่อคืนนี้

ต้อนรับอากาศเย็นตั้งแต่เมื่อคืนเย็นวันนี้
ก็เย็นในระลอกนี้นะคะไปจนถึงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ

พี่กลับมาถึงบ้านประมาณสักเที่ยงคืนกว่าอะไรอย่างนี้
เฮ้ยใครเปิดแอร์รอบบ้านวะอะไรอย่างเงี้
เมื่อเช้านี้วัดที่กรุงเทพอะยี่สิบสอง

เมื่อคืนหนูออกจากไทยรัฐเนี่ยออกจากสตูตอนเที่ยงคืนใช่ไหม
เที่ยงคืนนิดโอ้โหเปิดประตูพึบลมฟาดหน้าเป็นแบบ
เขาลืมปิดแอร์หรือว่าอะไรใช่ลมหนาวจริงจริง
จริงอะไรเกิดขึ้นก็บอกแล้วต่างจังหวัดอากาศเหลือสิบกว่า

นี่ที่ตราดเพิ่งจะอ๋อที่ตรัง

เออถล่มหนักมากเขาบอกงงไปเลยอะอากาศก็เย็นลง

มาอยู่กับพี่หนุ่มพี่สามแซ่บ อ๋อสามแซ่บเนี่ยนะ เย็นไหมแถวๆภูริพัฒน์ เออใช่ เธอเป็นคนเหมือนฉันเลย เข้าบ้านเกือบตีหนึ่ง หนาวจริง หนาวแม่เย็น อะไรนะคะ ใช่ค่ะ คนนอนดึก เออกำลังบอกว่า ที่นี่มีแต่คน อยู่กลางคืน ชีวิตฉันกว่าจะเสร็จงานก็คือตีหนึ่งถูกต้องปะล่ะนั่นแหละคือชีวิตเนาะ เออแล้วก็เลย

ไม่ต้องเปิดแอร์นอนยังได้เลยค่ะ
ลูกมันมี เหรอ ต้องเปิดนิดนึงนะ
ไม่ใช้แอร์นอนก็อาจจะแบบว่าได้อากาศเย็นบ้างช่วง

ก็จะไม่รู้ว่าจะอยู่อีกนานแค่ไหน

ในช่วงนี้อากาศก็จะมีความแปรปวนนิดนึง
อากาศก็จะเย็นนะคะ
พอเวลามันเย็นเราก็จะกังวลว่าเอ๊ะเราเป็นหวัดหรือเปล่า
ไปโดนฝนมาไหมเราติดโควิดหรือเปล่า

วิดตัวเลขพุ่งสูงขึ้น ไม่ต้องโควิดหรอก เขาบอกเดี๋ยวดาราเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้ละลอกใหญ่สุดๆ ติดเยอะมากจริงๆ มาอีกเหรอคะ ละลอกใหญ่เลย
ขณะที่พี่กำลังนั่งดูรายการก่อนที่จะเข้ามาตอนเนี้ย ยังไม่ประกาศอยู่ประมาณสักที่ตอนนี้ตรวจผลแล้วนะ เจอกันเยอะเลย ล่าสุดก็ ค่ะ ใครไหนมาดูซิมีคุณเจมส์จิไปละ คุณหน่อยบุษกรคุณแอนทอง คุณแอน แอนทองผสมไปเรียบร้อยแล้ว
อุ้ยถ้างั้นต้องก็มีรอบอีกหลายคนเลยสิทั้ง เอสุภาชัยก็น่าจะต้องกักตัวแล้วตอนนี้
สิพี่เอเป็นยังไง พี่เอเพราะว่าเหมือนกับเขาไปประชุมกันมาอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ
ก็มีการแบบว่า เออ ไล่เรียงไม่หมดอะ เพราะว่าของเดี๋ยวเดี๋ยวไล่ไปไล่มาเดี๋ยวที่ตึกแกรมมี่พี่ก็ไม่ได้น้อย
ทางช่องสามทุกช่องตอนนี้อย่าไปเรียกว่าช่องไหนตึกไหนด้วยกันทุกคน
ใช่ใช่ ค่ะ จริง อื มนะเพราะว่าดูจากตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่อะค่ะเพิ่มเติมขึ้นมาวันนี้เนี่ย หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อยหกสิบสาม ราย
แล้วก็ผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมนี่วันนี้เพิ่มขึ้นนะคะสามสิบห้ารายด้วยกัน
ทีนี้เราก็จะเริ่มกลับมาเหมือนจะเห็นภาพเดิมที่แบบว่ามีผู้ป่วยบางคนที่ติดเชื้อโควิดแล้ว
ไม่มีที่รักษาบ้างต้องออกมานอนอยู่ริมทางบ้างเพราะว่า อุ้ยตก

สะดุ้งนะคะคุณแม่เออนึกว่าจะลุกขึ้นมาเต้นตกใจหมดเลยดูสิ
ก็คือมีในกรณีบางคนที่แบบว่าไปรักษาตัวที่บ้านไม่ได้เพราะว่าที่บ้านเนี่ยมีภรรยามีลูกอยู่
บางคนไปอยู่ที่หน้าธนาคารบ้างริมถนนบ้าง
ซึ่งวันนี้เนี่ยค่ะถ้าไปดูในเพจของเส้นได้เองก็มีการโพสต์ข้อความระบุบอกว่ามีชายคนหนึ่งเนี่ยเขาตรวจโควิด
จากโรงพยาบาลรัฐที่หนึ่งผลปรากฏออกมาว่าเขาติดเชื้อโควิด

เมื่อทางเพจได้รับแจ้งเนี่ยก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
ก็พบว่าอาการอ่อนเพลียนะคะออกซิเจนต่ำเพียงแปดสิบ
ในบางช่วงบางตอนเนี่ยทางเพจเขามีการบอกได้ว่าลงไปเจ็ดสิบกว่าก็มี
ซึ่งมันวิกฤตแล้วอันนี้เรียกว่าฉุกเฉินแล้วออกซิเจนต่ำขนาดนี้
ถ้าตามปกติมันควรจะไม่ต่ำกว่าเก้าสิบสี่อะค่ะ

เพราะว่ายังหาโรงพยาบาลปลายทางรักษาไม่ได้
แม้ว่าจะพยายามติดต่อหลายช่องทางแล้วก็ตาม
ทีนี้โดยทางหน่วยแพทย์ฉุกเฉินช่วยเหลืออยู่บนรถพยาบาลนะคะ
ด้วยการขยายหลอดลมแล้วก็ออกซิเจนให้เบื้องต้น
แล้วก็รอหาโรงพยาบาลเพื่อส่งต่อเข้าไปรักษา

ปรากฏว่าสิทธิ์การรักษาของคุณลุงเขาเนี่ย

ไม่ใช่ที่นี่โรงพยาบาลเองเขาก็เลยไม่รับ
ต่อมาทางเพจก็เลยมาอัปเดตที่หลังบอกว่า
ตอนนี้นำส่งคุณลุงเข้ารักษาในโรงพยาบาลที่คุณลุงไปตรวจเรียบร้อยแล้ว
ไม่ใกล้ไม่ไกลจากตรงนี้มากนะคะอีกเรื่องหนึ่ง
ไปที่บริเวณศูนย์พักคอยเทศบาลหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
ก็แจ้งว่ามีรถของโรงพยาบาลหนองไผ่
มีการนำผู้ป่วยที่ติดโควิด๑๙
ซึ่งเป็นเด็กหญิงวัยเพียงเก้าขวบเท่านั้นนะคะ
ทิ้งเอาไว้บริเวณศูนย์พักคอย
ก็สร้างความเงินงงให้กับผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากอะค่ะ
ล่าสุดนายเกษียณจันทโยธี
หัวหน้าชุดดูแลรักษาความสงบ
มีการเปิดเผยบอกว่าจากการสอบถามเด็กอะค่ะ
ทราบว่าอยู่บ้านแถวซอยกมสามห้าตำบลหนองไผ่
แล้วก็หมอที่โรงพยาบาลให้หนูมา
โดยไม่มีการประสานงานกับศูนย์พักคอย
แต่กลับนำเด็กมาปล่อยเอาไว้ตามลำพัง
แล้ววันนั้นฝนก็ตกลงมาอย่างหนัก
ตนจึงตะโกนบอกให้ไปยืนหลบฝนอยู่ที่หน้าบ้านสาธารณสุข
จากนั้นนะคะก็โทรศัพท์แจ้งให้เจ้าหน้าที่กองสาธารณสุข
เข้ามาตรวจสอบแล้วก็ช่วยเหลือเด็ก
จากการตรวจสอบทราบว่าเด็กติดเชื้อโควิด
แล้วก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลหนองไผ่จนหายแล้วนะคะ
แต่เนื่องจากว่าเด็กเนี่ยอาศัยอยู่กับคุณยายเพียงสองคน
แล้วคุณยายเองก็ติดเชื้อโควิดเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลก็เลยมีการนำเด็กมาทิ้งเอาไว้ที่นี่
ซึ่งตนก็ไม่เข้าใจว่าเอาแล้วทำไมหน่วยงานหลัก
อย่างโรงพยาบาลหนองไผ่ทำไมทำแบบนี้ล่ะ

ทั้งนี้นายแพทย์สมรัฐศรีตระกูล

ออกมาเปิดเผยนะคะบอกว่าเป็นความผิดพลาด
ระหว่างเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลด้วยกันเอง
ซึ่งทางโรงพยาบาลยอมรับว่ามีการผิดพลาดเกิดขึ้นถึงสองครั้งค่ะ
ก็คือเคสของเด็กหญิงวัยเก้าปี
แล้วก็เด็กชายอายุสิบสองปีด้วยนะคะ
ตอนนี้ตนได้มีการเรียกประชุมเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย
พร้อมกับกำชับเจ้าหน้าที่ทุกคนที่เกี่ยวข้องว่า
ห้ามมีการผิดพลาดแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ทีนี้พอมันมีภาพเหตุการณ์เรื่องของแบบว่า
เคสกรณีของคุณลุงที่ไปนอนรักษาตัวอยู่ข้างทาง

เคสหนึ่งที่เป็นรอปภที่ไปนอนอยู่หน้าธนาคารเอ่ย
อันนี้ค่ะคุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

บอกว่ามีภาพของผู้ป่วยโควิดสิบเก้าที่ออกมานอน

ท่านบอกว่าไม่มีเหตุการณ์เช่นนั้น
ยืนยันว่าไม่มีตามภาพที่ออกมา
ตรวจสอบกับประหลัดกระทรวงสาธารณสุขทุกวัน
และจำนวนเตียงที่มีอยู่ตามโรงพยาบาลต่าง

เรื่องที่มีถามมาว่ามีคนมานอนอยู่ข้างถนน

เช็คแล้วเช็คอีกก็ไม่มีนะคะ

ของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เพื่อรองรับจำนวนผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้น

โดยเรื่องของสิทธิ์การรักษาตามนโยบายรัฐบาล
เพื่อคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตหรือว่ายูเซฟเนี่ยค่ะ
ยืนยันว่าไม่ได้ยกเลิกการรักษาผู้ป่วยโควิด๑๙
แต่รักษาตามสมมุติฐานของโรค
เช่นผู้ป่วยโควิดส่วนใหญ่ที่ไม่แสดงอาการ
ก็จะใช้การรักษาแบบรักษาตัวอยู่ที่บ้านนะคะ
ส่วนผู้ป่วยที่มีอาการสีเหลืองไปจนถึงสีแดงเนี่ย
สามารถเข้ารับการรักษาพยาบาลภายใต้
ระบบยูเซฟหรือโรงพยาบาลเอกชนได้
ก็ตามที่เราเคยมีการพูดไปแล้วนะคะ
ทีนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็เอ๊ะก็สงสัยนิดนึง
เพราะว่าจริงคุณอนุทินเนี่ยค่ะเมื่อวานนี้
ท่านมีการลงนามเรื่องข้อกำหนดกฎเกณฑ์

เพื่อเป็นแนวทางในการบริหารผู้ป่วยวิกฤตฉุกเฉิน

ให้ผู้ป่วยไปรักษาตามสิทธิ์ที่ตัวเองมีอยู่
ไม่ว่าจะเป็นบัตรทองประกันสังคม

เห็นเหตุการณ์ไปไปมาปุ๊บชะลอก่อน

ชะลอก่อนดีกว่าอย่าเพิ่งเริ่มเลย
ให้ไปแบบว่าสาธารณสุขไปปรับ

ให้ประชาชนทำความเข้าใจกันสักนิดนึง

มันมีเหตุการณ์ของเบรกเลย
เบรกเลยต้องเบรกไว้ก่อน

เขาบอกว่าเขาไปรักษาตามสิทธิ์อะค่ะแต่
พอไปถึงปุ๊บไม่รับใช่ไหมอ๋อไม่รับวันอาทิตย์บอกว่าหยุดอย่างนี้

คือจริงถ้าสมมุติว่าเข้าข่ายยูเซฟจริง
มันต้องรับทันทีเดี๋ยวนั้นเลยจริง
เพราะว่ามันถือว่าอยู่ในอาการฉุกเฉินที่
เสี่ยงที่จะเสียชีวิตมันถึงได้เข้าแบบเป็นผู้ป่วยฉุกเฉิน
ดังนั้นตอนนี้คอรมอลบอกแล้วว่าชะลอไปก่อน
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เจอเหตุการณ์
ตอนนี้สามารถที่จะรักษาฟรีได้ทุกโรงพยาบาล

ในช่วงนี้เราก็สามารถที่จะไปเข้ารักษา

ปัญหาคือตอนนี้กักตัวกับหมดเลย
โอ้ย

เหรอน้องอเล็กจะไปอยู่ในเจอ
อเล็ก รถเมย์เจออเล็กซ์มาก่อน

อเล็กซ์มีงานไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ด้วย

ไม่แต่ว่าโอมิครอนมันวันเดียวมันติดได้

แล้วก็มันแพร่เร็วยิ่งตอนนี้เนี่ยค่ะ
คือเกือบจะห้าสิบห้าสิบกันแล้วตอนนี้นะคะ
แต่ถามว่าอาการเนี่ยค่ะก็ใกล้เคียงกัน

อาการแรกเริ่มต้นคือเริ่มเจ็บคอ
เริ่มมีเสมหะผิดปกติอันนั้นแหละฮะคุณต้องกัก
เหมือนเหมือนตอนแรกจมูกไม่รับรสอะไร ไม่กิน เปอร์เซ็นต์มันน้อยมากเลย
ว่าโควิดคือมันติดได้หมดทุกคนอยู่แล้ว
ความคิดเห็นของคุณหมอออกมาคุณหมอมนูลลีชเวงวงนะคะ
ก็เลยบอกว่าจริงแล้วสาธารณสุขอาจจะต้องเปลี่ยนเป้า
ไม่ต้องไปลดยอดติดเพราะยอดติดลดยาก

กลายเป็นแบบว่าเขาก็กักตัวตัวเองเลย

บางทีหายเองด้วยบางคนไม่รู้เลยว่าติด
เนี่ยวันนี้ที่พี่ดูเนี่ยส่วนใหญ่ถ้าคนอะ
เขาเลือกที่จะกักตัวค่ะหรือบางทีถ้าสมมุติเขาอยู่บ้านมีหลายหลายคน
หรืออะไรอย่างนี้เขาถึงจะไปอยู่โรงพยาบาลสนาม
เขาถึงจะไปอยู่ตามโรงพยาบาลเพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย

ก่อนหน้านี้โรงพยาบาลสนามมันมีการเริ่มแบบปิดตัวไป
เพราะว่าผู้ป่วยเริ่มน้อยลงในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ

บอกว่าแล้วเรายังไงดีคุณอนุทินบอกว่าตอนนี้เขากำลังจะเริ่มมีการแบบเตรียม
อาจจะต้องเปิดโรงพยาบาลสนามอีกครั้งหนึ่ง

แต่ว่าถ้าเกิดสถานการณ์ผู้ป่วยเริ่มแบบมากขึ้นเรื่อยเนี่ยค่ะ
เริ่มไม่เพียงพอก็จะต้องกลับมาเปิดโรงพยาบาลสนาม
เพราะตอนนี้คุณอนุทินบอกว่าเตียงยังเพียงพอนะคะ

แต่ก็คือที่คน แสดงว่าภาพที่เราเห็นเนี่ย ที่คนไปนอนอยู่ตาม แสดงว่า อาจจะไม่รับการรายงาน

ติดต่อไปแต่ว่าติดต่อไม่ได้
เพื่อจะเข้าไปรักษาตามที่ต่าง

ขอเช็คเรื่อยก่อนว่าแต่ละคนเป็นยังไง

ตอนนี้ทุกอย่างนางยังดีอยู่บางคนบอกเอ๊ะพี่เอจะเป็นยังไงนี่
คุณคิดว่าเอจะเป็นยังไงล่ะคะเต้นใหญ่เลย

แต่เอสุภาชัยเป็นคนที่กลัวโควิดมากนะ
งจี้เธอรู้ป่ะว่าเขาไม่กล้าออกจากบ้านมาเป็นปีนะ

ก็คือตอนนี้คนที่ยังไม่ออกไปอะ
ส่วนใหญ่คนที่กลัวจะไปก่อนเลยอะ
อ๋อนี่คือเหมือนว่าคือก่อนหน้านี้

บางทีส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นการติดจากคนที่แบบ

แต่ตอนนี้ในร้านอาหารเขาก็คือคืนกันแล้วนะ

ล่าสุดไปเจอแม่ค้าแม่ค้าบอกว่า

มันเกินคำว่ากลัวไปแล้วเพราะเขารู้สึกว่า

ถ้าเขาไม่ทำมาหากินเขาไม่ออกมาขายของ

จริงที่พ่อค้าแม่ค้าเขาพูดอะ
มันเลยสเต็ปคำว่ากลัวไปแล้ว

ใช้หลักนี้ค่ะคือเตรียมที่จะอยู่กับโควิด
ให้ได้เพราะว่าหลายคนก็คาดการณ์ว่า
มันก็มีโอกาสที่จะกลายพันธุไปได้อีกเรื่อย

มันไม่ยอมจบให้เราเราก็ต้องอยู่ร่วมกับมันไป
ทีนี้คุณหมอมนูลีชเวงวงก็เลยออกมาบอกว่า

ติดรายวันติดมาพุ่งไปสามหมื่น

ก็เลยบอกว่าเรามาลดยอดหนักกับยอดตายดีกว่า

แต่ถ้าหนักแล้วตายมันหายไม่ได้

เนี่ยค่ะคุณหมอโพสต์ค่อนข้างยาวเหมือนกัน

แล้วก็เหมือนแบบทำยอดว่าใครจะติดได้มากกว่ากัน

บางทีเราแค่แบบดึงออกมาขอดื่มน้ำสักอึกนึง
ดันไปหายใจเข้าไปจบแล้วเหมือนกัน
อันนั้นก็ติดได้เหมือนกันก็เลยเขาบอกว่า
สิ่งที่เราทำได้เนี่ยอาจจะชะลอการติดแบบตุ้มไปได้สักพักหนึ่ง
เนี่ยเราก็ชะลอช่วงปีใหม่มาจนถึงตอนนี้ใช่ไหมคะ

คือตอนนี้วัคซีนที่มีในบ้านเราเนี่ยค่อนข้างมีประสิทธิภาพอยู่แล้ว
ไฟเซอร์โมเดอร์น่าแอสตราเซเนกา

รัฐบาลสาธารณสุขไประดมฉีดตรงนั้นดีกว่า
ใครยังไม่ได้ฉีดเลยสักเข็มไปฉีดให้เขาก่อน
ใครยังไม่ได้ฉีดบูสเตอร์ไปฉีดให้เขาซะ

ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหญิงที่ตั้งท้อง
หรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวร้ายแรงเนี่ย

ถ้าสมมุติเขามีอาการหรือว่าเขาติดโควิด

ก็คือโมนูพิราเวียนั่นคือยาเม็ดอันแรก

เรื่องที่จะแบบแก้เรื่องสายพันธุ์ด้วย
เฉพาะกลุ่มเสี่ยงเลยทั้งผู้สูงอายุ
โรคประจำตัวผู้หญิงท้องเนี่ย

ที่ตัวเชื้อไวรัสนะคะต้องใช้

มันจะไปหยุดตรงนั้นมันไปยับยั้งตรงนั้น
กับยาต้านไวรัสอีกตัวหนึ่งในโดสที่ต่ำ
ก็เท่ากับว่าจะยับยั้งการขยายตัวของไวรัส

ยาที่ต้องให้กลุ่มที่เสี่ยงสูง
เพื่อไม่ให้เชื้อมันกระจายหรือว่าขยายตัวเพิ่มมากขึ้น
มันจะได้ทำให้อาการเขาอะไม่หนักอืม
แต่ต้องให้ในระยะแรกที่ที่ติดก็คือ
ภายในห้าวันแรกต้องกินเขาบอกกินสามเม็ด
วันละสองครั้งห้าวันติดกันแต่ประเด็นอยู่ตรง
ที่ว่า มันมีหรือยังในประเทศไทย ในต่างประเทศ

เทศเขาให้ระงับการใช้ฟาวิไปแล้ว อันนี้เรา ค่ะใช่
พูดกันแบบตรงเลยนะตรงกันแบบจริงเลย
ฟาวิญี่ปุ่นห้ามใช้ค่ะทั้งที่ญี่ปุ่น
เป็นคนผลิตด้วยซ้ำไป ญี่ปุ่นเป็นคน อืม
ผลิตฟาวินะแต่ห้ามใช้ ค่ะคือตอนนี้มันต้องคือ
เหมือนเราก็ต้องตามไวรัสให้ทันอย่างที่บอกว่ามันก็
พยายามดิ้นหนีเอาตัวรอดไปเรื่อยเราก็ต้องหายามาแบบ

บอกนะคะว่าแพ็คโซวิดเนี่ยถ้าสำหรับกลุ่ม

เหมาะจริงแล้วถ้าหามาได้หามาเถอะแล้ว
เอามาให้เพื่อที่จะได้ลดยอดหนักกับยอดตาย
แล้ววันนี้อยู่ไหนก็คือประเทศไทยยังไม่มี ยัง
ไม่เข้าไทยใช่ค่ะอันนี้ก็อาจจะต้องเจรจาเพราะว่าจริง
จริงไฟเซอร์ผลิตถ้าเราเจรจากับไฟเซอร์เอาวัคซีน
มาได้อาจจะต้องลองคุยดูหรือเปล่าว่าเออ
อันนี้มันสามารถทำอะไรยังไงแบบไหน
ได้บ้าง ซึ่งความจริงแล้วนี่ก็เป็นข้อ

ด้วยบอกเฮ้ยในขณะเดียวกันเตรียมยาไว้
ก่อนดีกว่าไหม อืมจริงจริงแพ็คโควิดเนี่ย
เราได้ยินมาตั้งแต่ช่วงประมาณปลาย
ปีที่แล้วแล้วนะคะหลายเดือนมากแล้วตอนนั้นน่ะค่ะ
ก็มีกระแสออกมาว่าเอาแล้วทางประเทศไทย
เองอาจจะมีการติดต่อไปหรือเปล่าตอนนั้นก็
เหมือนว่าอาจจะมีการติดต่อแล้วก็มันก็เงียบกันไปคือ
เรื่องมันเงียบกันไปเรื่อยมันก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วมา
หรือไม่มา ใช่ไม่รู้อาจจะติดต่ออยู่หรือเปล่าอะไรแบบนี้แต่ว่าจาก
วิจัยของที่สหรัฐอเมริกาที่เขาทดลอง
แพ็คโลวิดอะค่ะเขาบอกว่าป่วยสิบคนลดอาการหนักได้เก้าคน
ก็คือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยคุณหมอก็เลยแนะนำว่าเนี่ยเออ
เราควรหายาตัวนี้มาให้ผู้ป่วย
ตอนสมัยตอนยังเป็นเดลต้าถ้าพูดถึงเฉพาะผู้ป่วยหนักกับ
ผู้ที่ต้องแบบว่าใส่เครื่องช่วยหายใจนะถ้าเป็นสมัยตอน
เดลต้าจริงเนี่ยถ้าผู้ป่วยที่อาการหนักสูง
สุดที่เราเคยเจอตอนนั้นประมาณ ห้าพัน กว่าราย ในขณะที่ตอน ค่ะ
นี้เนี่ยค่ะอยู่ที่ประมาณแปดร้อย อืม ประมาณแปด
ร้อยนิดนิดนะคะวันนี้เมื่อเช้าเนี้ยถ้าในกรณีของ
คนที่ใส่เครื่องช่วยหายใจเนี่ยค่ะถ้าตอนเดลต้าสมัยก่อนเนี่ย
เป็นพันอืมช่วงนี้อยู่ที่ประมาณสองร้อยกว่าคน แต่ทีเนี้ยมันก็
มันลดลงมาจริงแต่ว่าถ้าเกิดว่าจำนวน
ผู้ติดเชื้อมันมากมากเนี่ยบางที
ผู้ที่จะป่วยอาการหนักแล้วก็ต้องถึงขนาดเสีย
เครื่องช่วยหายใจมันก็จะเพิ่มตามมาอย่างที่หมอบอกว่าต้อง
พยายามอย่าให้จำนวนตัวเลขของอาการป่วยหนักกับใส่เครื่อง
ช่วยหายใจมันเยอะขึ้นเนี่ยแหละ ใช่เพราะว่าตอนนี้พอยอดโค
วิดขึ้นยอดผู้เสียชีวิตเราก็ขึ้นด้วยจากที่ตอนแรกอยู่
ที่สิบกว่าขึ้นมาเป็นยี่สิบตอนนี้สามสิบกว่าศพแล้วใช่อัน

อีกเรื่องหนึ่งก็คือนายแพทย์โสพลเมฆทน
ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขก็บอก
เหมือนกันนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีการ
พัฒนาเรื่องของการประเมินความเสี่ยงด้วยตนเองเพราะว่าอย่าง
ที่บอกโอมิครอนติดไวติดจากไหนก็ไม่รู้
ไทม์ไลน์ก็ไม่เจอแล้วไม่ต้องไปหาแล้ว
เพราะว่าไม่รู้จะเช็คยังไงเหมือนกันก็เลยมีการพัฒนา
เรื่องของการ อัปเดตฟังก์ชันการประเมินความเสี่ยง
ตนเองสำหรับคนที่ติดโควิดคือเราทุกคนตอนนี้มี
มีหมอพร้อมใช่ไหมคะซึ่งในแอปพลิเค
ชันในไลน์แชทหรือว่าในเฟซบุ๊คแฟน
ก็ตามเนี่ยค่ะเขาจะมีเป็นระบบแชทบอร์ดแชทบอร์ตก็คือ
เหมือนเป็นแชทโรบอตคือพอเราพิมพ์เข้าไปมันจะ
เป็นออโตเมติก ตอบพูด ตอบให้เรามาเลย
คุยกับเราแต่เขาก็มีการตั้งโปรแกรมไว้แล้วว่าเออถ้าพูดถึง
เรื่องนี้จะต้องคุยแบบไหนยังไงนะคะ
ซึ่งอันนี้ค่ะเขาบอกว่าเป็นช่องทางที่
จะให้คนที่มีผลการตรวจเป็นบวกเนี่ยได้
รับการแนะนำว่าควรจะต้องทำยังไงต่อ
ฉันมีแนวโน้มที่จะอาการหนักไหมฉัน
จะต้องทำยังไงซึ่งเขาประเมินเป็นสองส่วนส่วนแรก

ยำร้อยละแปดสิบห้าคืออย่าง

นะต้องเข้าโรงพยาบาลอะไร

หมอพร้อม แอปพลิเคชัน

ว่าตัวเองอยู่ในอาการระดับไหนแล้ว

อาการให้ค่ะเบื้องต้นนั่นแหละ
อืม แต่ก็เอาจริงโควิดร้ายแรง

วันนี้มันคือมันช่วงขาลงอะ

คน อังอือฝรั่งเศส

มันยังมาไม่ถึงเรา มันยังมาไม่ถึงเรา

ใหญ่เดี๋ยวลองดูซิว่าพรุ่ง

ไป โรงแรมล่าสุดที่สุราชไป

เจอวันที่ห้า

ว่าเขาเนี่ยเฉลี่ยส่วน

เขาก็บอกว่าส่วนใหญ่ที่เช็คมาเนี่ย

แล้วถ้าเขาจะลดเขาจะลดเหลือวันไหนในเมื่อ

ไม่แต่ก็เอาจริงเหมือนกับที่ทุกคนเขาพูดว่า

อย่างจริงแล้วทฤษฎีเนี้ย

มีคุณหมอท่านหนึ่งพูดอ๋อไม่ต้องห่วง
เพราะในที่สุดติดกันทุกคนอืม
นั่นแหละเป็นการภูมิคุ้มกันแบบหมู่ที่ดีที่สุด

แต่อู้ตอนนั้นคนไปด่าเขากันเนอะอืม

ทุกคนแถวบ้านเธอติดกันหรือยัง

ใช่คือมินว่าตอนที่คนตกใจกันเป็นเพราะว่าตอนนั้นเป็นเดลต้า

ทุกคนก็รู้สึกว่าเอานะติดก็หาย

เพราะว่าเราฉีดวัคซีนกันมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้เนาะเพราะฉะนั้นน่า
ถ้าคุณไม่มีภาวะแทรกซ้อนถ้าคุณไม่มีอาการแบบว่าโรค ร้ายแรง ถ้าคุณ ไม่ใช่สูงอายุถูกต้องไหมคะน่ะ เนาะ ในที่สุดฉันก็ต้องมาอ่านข่าวนี้ยี่สิบสองเดือนสองปีสองพันยี่สิบสอง โรคอื่นๆ ร่วม อืม อืมใช่ค่ะ

เขารายงานว่าหากจะเขียนวันที่ยี่สิบสองกุมภาพันธ์เนี่ย

ในรอบร้อยปี

สองสองศูนย์ สองสองศูนย์ สองสอง ตื่นเต้นอะไรกันนะฮะ

หรือหลังมาหน้าเข้ามาตรงกลาง

คือหน้าหลังอ่านเหมือนกันกว่าจะวนไปอีกนี่คืออีกสองร้อยปี

ซึ่งนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์เขาบอกว่าหายากสองครั้งซ้อนที่
เรียกกันว่าการอ่านจากหลังมาหน้าหรือจากหน้าไปหลังเนี่ยโดยจะ
เกิดปรากฏการณ์สองครั้งซ้อนเช่นนี้อีกครั้งหนึ่งแปดกุมภาพันธ์สองพันแปดสิบ ในรอบร้อยปีเนี่ยแหละ อยู่ถึงไหมแม่ อายุเท่าไหร่อะ

ปี หกสิบแปดปีแองจี้ไม่น่าจะถึงร้อยแปด หกสิบแปดปีค่ะหนูไม่ถึง
แน่หนูก็ไม่น่าจะถึงอะ แตะร้อยเด้อ เกินครึ่งชีวิตแล้วนะ ฉันก็ไม่ถึง สองพันแปดสิบตอนนี้สองพันยี่สิบสองก็อีกหกสิบกว่าปีไหม หกสิบแปดปี อุ้ยบวกอายุที่เรามีอยู่ไง

กูไม่อยู่ถึงนะแองจี้

เขาบอกคนเราอายุเจ็ดสิบแปดสิบจะเป็นเรื่องปกติ

ที่เป็นวัยรุ่นที่เราเดินกระฉับกระเฉงนี่แหละ

แต่อย่างน้อยแม่เข้าไปแล้วครึ่งหนึ่ง

ปรงให้ได้ก่อนแก่

คุณแม่ก็ดูแลตัวเองอย่างรุนแรงไง

จะได้สวยตลอดไปคุณแม่

ไปดูกรณีนี้ค่ะ
เรื่องของกรณีคุณหมอกระต่ายที่บิ๊กไบท์
ขี่ชนคุณหมอกระต่ายแล้วปรากฏว่าคุณหมอกระต่ายเสียชีวิต

คำสั่งฟ้องคดีสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดก
ผู้ต้องหาที่ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์

คุณหมอกระต่ายเสียชีวิตขณะที่ข้ามทางม้าลาย
หลังจากที่พนักงานสอบสวนสนพญา
ไทยมีการส่งสำนวนพร้อมความเห็นสมควร
สั่งฟ้องให้อายการเนี่ยพิ
จารณามาเก้าข้อหานะคะ ทางด้านนายอิทธิ
พรแก้วทิพย์ อธิบดีอายการสำ
งานคดีอาญา มีการ
เปิดเผยค่ะบอกว่าสำนักงานอายการได้
พิจารณาสำนวนคดีแล้วและมีคำสั่งฟ้อง
ผู้ต้องหาสิบตำรวจตรีนรวิทย์
ข้อหาค่ะ เริ่มตั้งแต่
หนึ่งนำรถที่ไม่ได้ติดแผ่นป้ายทะเบียนมา
ช้ สองฝ่าฝืนใช้รถที่ไม่ได้เสียภาษี
ประจำปี สาม ใช้รถที่ไม่
จัดให้มีการประกันความเสียหายสำหรับ
ผู้ประสบภัย สี่ นำรถไม่ส

จกมองข้างห้าขับรถไม่ชิดขอบทางด้านซ้าย
หก ขับรถจักรยานยนต์เร็วเกิน
กว่ากฎหมายกำหนดเจ็ดขับรถโดยไม่คำ
ถึงความปลอดภัยหรือความเดือดร้อนของ
ผู้อื่นแปดขับรถโดยไม่ปฏิบัติตาม
เครื่องหมายบนพื้นทาง เก้า ขับรถโดยประมาท
หน้าหวัดเสียวอันอาจเกิดอันตรายต่อบุคคล
ทรัพย์สินและกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้
ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ทั้งนี้ค่ะ

พนักงานสอบสวนยึดเอาไว้เป็นของกลางรวมไป
ถึงมีคำขอให้สารเพิก
ถอนหรือว่าพักใช้ใบอนุญาตขับขี่ของ
ผู้ต้องหาด้วยโดยการริบหรือว่าพักใช้
อนุญาตขับขี่ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจ
ของศาลค่ะว่าจะให้พักใช้
เป็นระยะเวลากี่ปี ขณะที่
ผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าทางสิบตำรวจตีนรวิท
ผู้ต้องหาเนี่ยนะคะเดินทางมาร่วมรับฟังคำ
สั่งฟ้องในครั้งนี้ด้วยแล้วก็ทางสำนัก

ผู้ต้องหาไปยื่นฟ้องเป็นจำเลยต่อสารอาญา
ญาทันที นั่นแหละฮะ เก้าข้อหาก็เก็บ
ทุกเม็ดเหมือนกันนะคะ เก็บ ค่ะ
ทุกเม็ดเลยเหมือนกันอืม นี่แหละ
ประกันตัวก่อน ใช่ค่ะก็เดี๋ยวรอ

เลยด้วย อืมก็อาจจะ

แต่ก่อนเวลาที่วันนี้เราดูข่าวอะไรเนี่ยรัสเซีย บุกยูเครนเอออเมริกาเข้ามา
จีนเข้ามามหาอำนาจของโลกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้หมดเลย
ถามก่อนว่าที่เขาบุกยูคงยูเคมันคืออะไรก่อน
คือเรื่องเป็นแบบนี้ก่อนค่ะต้องอันนี้ต้องย้อนกลับไปยาวเลย
รัสเซียก่อนหน้านี้เนี่ยชื่อเขาคือสหภาพโซเวียตใช่ไหมคะ
สหภาพโซเวียตเนี่ยก็คือมีประเทศอยู่หลากหลายมากจนสุดท้าย
สหภาพโซเวียตนี่น่าจะอยู่ถึงสงครามโลกครั้งที่สอง
ที่ตีอเมริกาสงครามเย็นแล้วสุดท้ายเขาก็แตกกันหมดเลย
มันก็กลายเป็นรัสเซียเป็นลิทัวเนียเป็นยูเครนเป็นอะไรอย่างนี้ค่ะ
คาซักสถานนั่นคือที่แตกมาจากสหภาพโซเวียต
ก็คือที่จริงอยู่ตอนแรกเป็นประเทศเดียวกันหมดเลย
เป็นสหภาพชายก็คือประเทศที่ตอนนั้นสหภาพโซเวียตน่าจะใหญ่ที่สุดในโลก

แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือมันมันแตกไปหมดแล้วเนาะตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สอง
รัสเซียก็คือเป็นประเทศที่ที่ใหญ่ที่สุดน่าจะเป็นแกนของ อดีตสหภาพโซเวียตก็ว่าได้
ทีนี้ประเด็นของยูเครนคือว่าอันดับแรกก่อนเลยมีพื้นที่พิพาท
ทางคาบสมุทรฝั่งตะวันออกที่เป็นคาบสมุทรไครเมีย
ตรงนั้นเนี่ยมีเมืองสองเมืองชื่อว่าโดเนสกับลูฮานส์
สองเมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่ติดกับฝั่งทางตะวันออกใช่ไหมคะ
แล้วในยูเครนเองเนี่ยมันก็มีกลุ่มคนที่หนึ่งอยากแยกตัวเป็นอิสระ
คืออยากสถาปนาตัวเองเป็นประเทศยูเครนอีกกลุ่มนึงก็บอกว่า

ยังเป็นกลุ่มที่แบบอยากสนับสนุนรัสเซียอยู่
มันเลยมีความขัดแย้งกลางเมืองยูเครนกันก่อน

คือพยายามที่จะแยกโดเนสกับลูฮานส์เนี่ยออกเป็นรัฐอิสระ
ซึ่งเขาพยายามที่จะแยกมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด

คือกลุ่มคนที่ที่อยากจะอยู่ภายใต้การดูแลของรัสเซียอะไรอย่างเงี้ย
ที่อยากจะแบ่งออกมาจากยูเครนเนี่ยเขา

แล้วพยายามจะสถาปนาตัวเองเป็นรัฐอิสระ

นาชาติไม่ยอมรับรัสเซียเองก็ไม่ยอมรับ ทีนี้พัก
เรื่องนี้ไว้ก่อน มันก็ยังมีความคือยูเครนเนี่ยเขาเป็นเขาเป็นเมืองใหญ่ในเรื่องของการส่ง อืม
ก๊าซธรรมชาติท่อส่งก๊าซต่างๆ นะคะแล้วทีนี้คือหลายคนเขาก็พยายามคิดกันแหละว่า อ๋อ
รัสเซียอยากได้โซเวียตคืนหรือเปล่า อยากจะกลับมาเป็น อยากจะทำให้ทุกอย่างกลับมารวมกันเป็นโซ
อีกหรือเปล่าแล้วตรงพื้นที่พิพาทเนี่ยแน่นอนพอมันมีพื้นที่พิพาทหลายคนก็อยากจะครอบครองอยู่แล้ว
เวลามีพื้นที่พิพาทกันเราเองก็ยังเคยมีพื้นที่พิพาทกับประเทศอื่นเหมือนกันถูกไหมคะ
มันก็จะขัดแย้งกันไปทีนี้เนี่ยที่มันพีคสุดสุดก็คือช่วงตั้งแต่ประมาณสัก กลางค่อนปลายปีที่แล้ว
ปกติแต่ละประเทศเขาจะมีการซ้อมรบกันอยู่แล้วถูกไหมคะแต่ว่าช่วงช่วงกลางถึงปลายปีที่แล้วเนี่ย
รัสเซียซ้อมรบใกล้กับพื้นที่ทางตะวันออกของยูเครนมาก
เป็นพื้นที่พรมแดนที่รัสเซียติดกับยูเครนไปซ้อมรบอยู่แถวนั้นอะเหมือนเหมือนต้องการจะส่งสัญญาณว่า
จะไปหาแล้วนะนึกออกป่ะคะแล้วซ้อมรบยิ่งใหญ่ รัสเซียเนี่ยใหญ่โตมากไปซ้อมรบตรงไหนก็ได้
ทำไมจะต้องมาซ้อมแถวยูเครน เขามาซ้อมที่นี่ส่งทหารมาแสนคนรัสเซียมีทหารที่แข็งแกร่งมากก็ถือว่าเป็นประเทศที่มีกองกำลังทหาร top top ติดอันดับโลกเหมือนกัน
ส่งมาอยู่ที่ชายแดนที่ติดกับยูเครนแสนคน
อาวุธขีปนาวุธแบบใหม่ที่แบบเร็วมากๆแล้วก็เป็นวิถีไกลซึ่งมีอยู่แค่ประมาณตอนนี้มีอยู่ประมาณ สองถึงสาม ประเทศเกาหลี
ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่กำลังจะทำลักษณะเดียวกันเหมือนกัน
เขาก็เริ่มกลัวกันว่าท่าทีเริ่มไม่ดีแล้ว
ดูเหมือนมีนัยยะยังไงไม่รู้ตอนนี้ต่างชาติสหรัฐเอ่ย
รัสเซียอยู่ทำอะไรอะอย่านะโจไบเดนออกมาเตือนก่อนนิดนึงว่า
อย่าคิดนะถ้าคุณทำเนี่ยเรื่องใหญ่นะ อืม
รัสเซียปฏิเสธตลอดปูตินปฏิเสธตลอดมาว่าไม่บุก
ยังไงก็ไม่บุกซ้อมลบปกติไม่บุกอยู่แล้วแต่มีเงื่อนไขว่า
เอาลำเลียงอาวุธน่ะมาหย่อนเอาไว้ใกล้
ให้เอาออกไปนี่คือข้อข้อเสนอของรัสเซีย
ทีนี้ที่มันพีคสุดก็คือเมื่อวานนี้สดร้อนปูตินลงนามในกฤษฎีกา
ยอมรับทั้งโดเนสแล้วก็ลูฮานส์เป็นรัฐอิสระ
คราวนี้คือต่างชาติเริ่มประนามแล้วว่าอ้าว นั่นคือปัญหาภายในของยูเครนเขา
แต่แน่นอนกลุ่มกระบดยูสนับสนุนไงรัสเซียสนับสนุนอยู่
แล้วการที่ยูไปลงนามรองรับให้เขาเป็นรัฐอิสระ
นี่คือยูเปิดทางให้ตัวเองใช่ไหมแล้วยูไปยอมรับได้ยังไง
ต่างชาติก็พยายามที่จะบอยคอร์ดเรื่องนี้ที่ปูตินตัดสินใจลงนาม
เมื่อวานลงน้ำวันนี้ส่งทหารเข้าไปเลย
วันนี้ปูตินส่งทหารเข้าไปแล้วนะคะ
บอกว่าจะไปช่วยรักษาสันติภาพ
ดูแลเรื่องความเรียบร้อยให้กับโดเนสแล้วก็ลูฮานส์
แต่ทุกคนบอกว่าไม่ยูลงนามเมื่อวานเพราะยูต้องการส่งทหารเข้าไป
เนี่ยเจตนายูชัดเจนแล้วว่ายูจะบุกยูเครนใช่ไหม
เพราะยูเท่ากับว่ายูเข้าไปสมทบกับกลุ่มกระบดแบ่งแยกดินแดน
ที่อยู่ในโดเนสแล้วก็ลูฮาน
แอคชั่นชัดอย่างนี้ทางตรงข้ามอย่างยูเอ็นอย่างกลุ่มนาโต้
กลุ่มยูเครนก็ต้องออกมาความเคลื่อนไหว
เพราะก่อนอันนี้เขาบอกแล้วว่าถ้ายูทำเรื่องใหญ่นะ
เผลอจะเกิดสงครามนะอันนี้เขาพูดไว้เฉยเพราะว่า
เมื่อไหร่ก็ตามถ้ามันเกิดยิงโป้งป้างกันขึ้นมาจริงปุ๊บ
เพราะตอนนี้ทหารเข้าไปอาวุธเข้าไปเพียบแล้ว
ถ้ายิงกันจริงอเมริกาบอกแล้วไม่อยู่เฉย

แล้วคืออเมริการัสเซียเจอกันยังไงอีกอะ

จะคุยด่วนโจไบเดนก็จะนัดคุยกับปูตินว่ายังไง

ทั้งรัสเซียทั้งโดเนสแล้วก็ลูฮานส์แล้วก็สหภาพยุโรปด้วย
แต่ตอนนี้ที่เป็นกังวลก็คือหลายประเทศบอกว่าต้องหยุดนะ
ถ้ามันเริ่มเลยเถิดไปไกลกว่านี้กลัวว่า มันจะกลายมาเป็นสง
มันจะบานปลาย ใช่ อืม นั่นแหละเพราะจริงก่อนหน้านี้
สหรัฐเขาก็ถอนกำลังออกมามีการขับไล่ทูตออกมาจากทางยูเครนด้วยอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่าหลายประเทศตอนนี้เตือนให้คนในประเทศ
คนพลเมืองของตัวเองที่อยู่ในยูเครนอะออกมาแม้กระทั่งญี่ปุ่นก็เหมือนกัน
ญี่ปุ่นอิสราเอลอังกฤษเยอรมันคือเอาออกมาหมดแล้ว
แต่ตอนนี้ทุกคนบอกว่ายูเจรจาสันติภาพเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เลย
อย่าให้มันเกิดบานปลายไปกว่านี้แต่เราก็ไม่รู้ว่า เขาคิดอะไรอยู่
วันนี้ทุกคนก็ออกมาเริ่มออกมาเตือนกันเยอะแยะ
ยูเอ็นก็ออกมาเตือนกันเป็นเรื่องเป็นราวแล้ว ใช่ค่ะ
หุ้นร่วงหุ้นเรื่องหนึ่งแล้วก็น้ำมันนะคะน้ำมันก่อนหน้านี้
ตอนแรกที่ยังแบบว่ายังนิ่งอยู่ยังแบบกำลังแบบอยู่ในช่วงของการเจรจาเนี่ย
ทรงทรงตัวปรากฏว่าพอวันนี้มีเหตุการณ์นี้ปุ๊บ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

โควิดในบ้านเราเนี่ยเกินหมื่นทุกวันนะฮะค่ะเชื้อมันแพร่กระจายง่ายแล้วก็เร็วมากมากเนี่ย
จะออกไปไหนมาไหนตอนนี้ทุกคนต้องระมัดระวังกันอย่างดีเลยหน้ากากอนามัยเจลเจลสเปรย์แอลกอฮอล์
พกติดตัวไว้คิดว่าจะไปตรวจสุขภาพฟันให้คุณหมอดูฟันเนี่ย
หลายคนบอกเฮ้ยไม่กล้าไป ตัวฉันเองก็ต้องไปขัดฟันตลอดด้วยถูกต้องไหมล่ะ
กลัวเชื้อโรคยิ่งตอนนี้ตอนทำฟันน่ะทำฟันมันจะต้องอะไรถอดแมส

เอานะปัญหาและความกังวลนี้รถเมย์มีทางช่วยนะคะ
แล้วก็ขอแนะนำให้คุณพี่ไปที่นี่เลย
ยกระดับห้องทำฟันเทียบเท่ามาตรฐานห้องผ่าตัด
ออกแบบแล้วก็พัฒนาระบบเติมอากาศ
หมุนเวียนอากาศด้วยการเติมอากาศบริสุทธิ์

แทนการฟอกอากาศแบบหมุนวนแบบเก่านะคะ
ทำให้ลดโอกาสติดเชื้อไวรัสได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะค่ะ
โหที่ถ้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือสุด

มั่นใจได้ว่าเราจะปลอดภัยสะอาดหายห่วงแน่นอน
หมุนเวียนอากาศได้สูงถึงยี่สิบสี่รอบต่อชั่วโมงค่ะ
สูงกว่ามาตรฐานของห้องสะอาดห้องฟันปกติถึงสองเท่านะคะ
อากาศจะสะอาดระดับเดียวกับห้องผ่าตัดเลย

เขาติดตั้งระบบหมุนเวียนอากาศบริสุทธิ์ทั้งยี่สิบหกสาขาในกรุงเทพ
แล้วก็ในต่างจังหวัดกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ดห้อง
อีกทั้งมีการปรับระบบความปลอดภัยต่าง

ด้วยการนำระบบเซ็นเซอร์มาใช้ภายในคลินิก
ท่านผู้ชมเองก็ลองไปใช้บริการกันดูนะฮะทุกสาขาใกล้บ้านของคุณ
เชื้อโรคมันก็จะถูกดูดแล้วก็เปลี่ยนเข้ามา
แต่ทุกวันนี้นวัตกรรมของคนไทยคนไทยเก่งมากเลยนะ
เป็นนวัตกรรมของของวิศวกรไทยเขาเอามาใช้ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นในหลายที่เนี่ยอย่าง แอล ดี ซี เนี่ยเขาก็ใช้เป็นเหมือนตัวหนึ่งคืออากาศไม่ใช่เครื่องฟอกอากาศนะคือเวลาอากาศทั้งหมดในทั้งร้านเนี่ยผ่านไปก็จะผ่านไอ้ตัว
ตัวเลยก็จะฆ่าเชื้อไปในตัวเลยอืม กระดงกระเด็นเนาะเออเออดีดีดี เดี๋ยวช่วงหน้าครับวัดหลวงพ่อโต ข่าวเยอะเหลือเกินว่าถังแตก อุ้ย
เหมือนคุณสรพงศ์ไม่อยู่แล้ววัดหลวงพ่อโตเนี่ยถังแตก
ซึ่งวันนี้เขาบอกเฮ้ยเบาหน่อยกับพระกับเจ้า
เบาได้เบาเดี๋ยวกลับมาฮะ
ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่

กำลังนั่งดูกันอยู่ว่าอาทิตย์นี้เราจะต้องสัมภาษณ์แขกเนี่ย
แขกเหลือให้สัมภาษณ์กี่คน นี่ไง มีไหมคะ กักตัวหมดเลยเหรอคะ?
พี่ต้องปรับเปลี่ยนทุกวันนะตอนนี้ เนี่ยตอนนี้คือจากที่เราเคยวาง
อาทิตย์นี้หายไปแล้วสาม เอ๊ะหมอปลาสแตนบายหน่อยนะ ว้าย ว้าย
นี่ไงพาป้ารัตนาไปถ่ายเอ็มวีไงป้ารัตนาเต้นใหญ่

แต่หมอปลาเขามีเทพช่วยเทพปัดเป่าให้
องค์เทพปัดเป่าเอาเขามีของดีก็ต้องดู
เราจะต้องปรับแขกรับเชิญยังไงเยอะเหมือนกันเนาะ

อืม ดูเรื่องนี้กันหน่อยหลายคนให้ความสนใจเยอะ
เรื่องการเมืองท้องถิ่นที่นายกอบต.

เพราะว่าไล่ยิงรถตู้ของนายกอบต.

มีนายกอบตใช่ไหมคะมีรองนายก

สรุปว่ารองนายกอบตเป็นอบตบางสมบูรณ์
กับคนขับรถเสียชีวิตทั้งคู่
แต่ว่านายกอบตเนี่ยคือได้รับบาดเจ็บ
นายกอบตก็คือดรยานกรโทประยูนนะคะ

ไหลหนูเนี่ยปืนรัวขนาดนี้ค่ะ

คือพูดตรงก็กะฆ่านั่นแหละ

แน่ก็มีคนบอกว่าเออเนี่ยสงสัย

ว่ามันไม่ใช่เขาเขาไม่ได้ทำ
ทีนี้ทาง ทีมสืบสวนทางตำรวจเนี่ย

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสิบสี่กุมภาพันธ์วันวาเลนไทยนะคะเขาก็
ที่สืบสวนกันอย่างหนักเก็บทุกพยานหลักฐาน

ก็ลงมาดูเองสุดท้ายแล้วล่าสุด
มีการออกหมายจับแล้วนะคะ

หรือฉายาคือกุมารขาว

ุมารขาวกุมารดำหนีไปได้ค่ะ
คือตำรวจลงพื้นที่ไปที่บ้านทั้งสองคนเลยนะคะ

ออกจากบ้านไปตั้งแต่สิบเก้ากุมภาพันธ์แล้ว
มีแค่โทรศัพท์ถูกทิ้งเอาไว้แล้วก็มีกล้อง

แล้วก็มีการตรวจยึดรถยนต์ไปด้วย
อีกหลังนึงไปตรวจบ้านของ

ก็ไม่เจอตัวเหมือนกันก็หนีไปแล้วเหมือนกันนะคะ

ก็เลยจับพอไปตรวจค้นในบ้านเนี่ย

มีลูกซองยาวคอมมันโดหนึ่งกระบอก
ปืนพกสั้นโค้ดเก้ามมอีกหนึ่งกระบอก

กระสุนปืนพกจุดสามแปดอีกยี่สิบนัด
แล้วก็ป้ายทะเบียนปลอมหนึ่งแผ่น

เขาไม่รู้เรื่องเขานั่งกินหมูกระทะ

พอรู้ข่าวว่านายกอบตบางสมบูรณ

ส่วนตัวยอมรับว่าก็สนิทสนมกัน

นายกอบตศรีจุฬาแต่ตำรวจอะ
ยังไม่ปักใจเชื่อเพราะว่าจริงก็เป็นสิทธิ์ของ
ผู้ต้องหาว่าจะให้การยังไงก็ได้
จะยอมรับหรือปฏิเสธยังไงก็ได้

แล้วก็ขยายผลอย่างละเอียดแหละว่ายังไง
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุข
ตรค่ะออกมาบอกเลยว่า

จับได้หนึ่งกำลังตามจับอยู่อีกสอง

ก็ได้พยานหลักฐานสำคัญมาส่วนหนึ่งแล้ว
เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดจะให้ทาง

เป็นคนแถลงแต่พอตรบอกว่า
จะแถลงเท่าที่แถลงได้
แล้วประเด็นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่าง

ผู้ต้องหาเนี่ยกับอดีตนายก
บตคนเก่าเกี่ยวข้องอะไรยังไงกันไหม

แล้วยังไงแถลงอะไรได้เดี๋ยวมาว่ากัน

นายธวัชชัยที่โดนจับไม่ใช่มือปืน

เนี่ยค่ะนายสมชายรองนายกกับนายวัชระคนขับรถสองคนนี้เสียชีวิต
ไปดูที่เรื่องนี้นะคะยาสีฟัน
ยาสีฟันที่ใช้แล้วใช้แล้วปุ๊บแล้วฟันคุณจะงอกขึ้นมาภายในสามวิ
ก่อนหน้านี้เนี่ยค่ะทางคุณหมอออกมาบอกแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้นี่แบบเกินจริงมากเลย
ไม่ใช่อะไรนะคะมีการตัดต่อคุณหนุ่มกัญชัย

มีการโพสต์เตือนบอกว่าอย่างนี้เอ็นดูค่ะ

มีการอวดอ้างสรรพคุณเกินจริง

แล้วฟันใหม่ของคุณจะงอกขึ้นมาได้
แถมยังมีการตัดต่อรูปภาพของคุณหนุ่มกัญชัยเนี่ยนะคะ

เอาภาพไปตัดต่อขายยาสีฟันวิเศษซะแล้ว
อุ๊ยฟันงอกในสามวินาที
หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไป
ก็มีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์แซวเป็นจำนวนมากค่ะพี่หนุ่มค่ะ
ดูสิ นี่แอบเข้ามาดูในทวิตเตอร์
เพราะเมื่อวานคนส่งรูปนี้มาในทวิตเยอะมาก
แล้วเนี่ยเขาบอกว่าทางยาสีฟันที่พี่หนุ่มโฆษณา

เนี่ยเขาบอกว่าทำให้บริษัทและพรีเซนเตอร์เสียหาย มาก
เขาบอกว่าจากกรณีที่มีภาพปรากฏการนำเสนอชิ้นงานสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ยาสีฟันยี่ห้อหนึ่ง
แล้วก็ใช้ภาพพี่หนุ่มไปดัดแปลงแก้ไข
ซึ่งเป็นการจัดทำโดยไม่ได้รับอนุญาตจากทางบริษัท

ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดแก่ผู้บริโภค
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการก่อเหตุนี้เนี่ย
ขอชี้แจงว่าบริษัทไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง

ดูกำกวมอยู่นะฟันในสามวินาทีรูปพี่หนุ่มเนี่ย

เลยภายในวันเดียวสามนาทีสี่นาที

เออที่จริงเอาภาพนี้แล้วไปใช้ไอ้ปลูกผมง่าย

อันนี้เขามีแบรนด์สินค้าอยู่แล้วเลยชัดเจนอะ
คุณเอาไปใช้แบบนี้ก็ผิดอยู่แล้ว
หลังจากที่มีข่าวพี่เอกสรพงษ์ชาตรีออกไปปุ๊บ
ก็มีข่าวมาว่าโอเคล่ะหลวงพ่อโต

จนเป็นหลวงพ่อโตองค์ใหญ่โตเนี่ย
จนเป็นมูลนิธิสมเด็จพุทธจารย์โต

วันนี้นะฮะนางสุจิตพรมจันทึก
เปิดเผยถึงกระแสข่าววัดถังแตก ก็คือเอาง่ายๆพี่เอกสรพงษ์ชาตรีเนี่ย
รักษาตัวที่โรงพยาบาลจนไม่มีเงินจ่ายพนักงานว่า
ข่าวที่ออกไปเนี่ยยืนยันว่าไม่เป็นความจริงนะฮะ
ไม่เป็นความจริงเลยทุกวันนี้ยังรับนักท่องเที่ยวได้ตามปกติ
คนก็มาด้วยความศรัทธาหลวงพ่อโตส่วนเรื่องเงินเดือนนั้นก็จ่ายพนักงานปกติ
แถมขึ้นเงินเดือนให้ด้วยซ้ำไป เอาละในช่วงโควิดสิบเก้าระบาด
ก็ต้องมีการปิดจุดบริการโรงทานเขาจะมีโรงทานอะเนาะ
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดแต่ไม่เกี่ยวกับการป่วยของคุณสรพงษ์ชาตรีเลย
ซึ่งนักท่องเที่ยวก็เดินทางมากราบหลวงพ่อโตเพื่อช่วยดนบันดาลให้ตำนานนักแสดงหายโดยไว
คือกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากขึ้นอีก
เพื่อมาอยากให้พี่เอกสรพงศ์เนี่ยอาการดีขึ้นเพื่อจะได้มากลับมาทุกที
เขาบอกพี่เอกธนพงศ์จะเป็นคนมาต้อนรับพ่อแม่พี่น้องที่ไปทำบุญกันอยู่ตรงเนี้ย
ที่วัดนี้ด้วยตัวเขาเองเลยแต่ตั้งแต่ป่วยปุ๊บก็ไม่มีพี่เอกนะฮะ
ทางด้านพนักงานของร้านก็บอกตนเองเนี่ยก็ทำงานตรงนี้มาสิบปีแล้วนะ
เงินเดือนก็ออกตรงทุกครั้งแถมเดือนนี้เงินเดือนเพิ่มขึ้นอีกด้วย
ส่วนนักท่องเที่ยวก็ยังคงมากราบไหว้เพื่อความเป็นสิริมงคล
และหวังให้คุณสรพงษ์ชาตรีเนี่ยหายไวนะฮะ
อันนี้คือที่เขาถามว่าคุณเอกพงษ์ชาตรีหายไปไหนหลังเนี่ย
คือพี่เอกไปอยู่ที่วัดนี้แหละไปสร้างวัดนี้

เขาถึงไม่รับงานรับอะไรเลยตอนนั้นจะทำเป็นหลวงพ่อโตองค์ที่ใหญ่ที่สุด

ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลมั้งเมื่อวานเห็นเออแมงมุมลงไอจีอะเหมือนแบบตอนนี้อยู่โรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย

เขาก็บอกว่าไม่อยากไม่อยากให้ใครเยี่ยมรู้สึกจะมีคนที่ได้ไปเยี่ยมคือพี่ท็อปพี่ไทย ใช่ไหมพี่ อืม

ใช่ไหมอันนี้คือภรรยา ภรรยาของพี่เอก
ก็คือมีพี่ท็อปพี่ไทยที่ได้ไปเยี่ยมคนอื่นเขาก็ไม่อยากให้ใครไปเยี่ยมไง
อืมอาจจะต้องใช้เวลาในการพักฟื้น

เช็คอยู่เมย์ก็จะเห็นว่าดาราจะมีแจ้งเข้ามาเรื่อยว่าคนไหนติดกันบ้าง

เชิญพี่ไม่เหลือใครแล้วอะ ฉันจะต้องไป ว้ายทำไง
ไอ้ชุดโกโกว่าคนที่ร้องเพลงโกโกว่ามาออกแล้วอะ คือแขกรับเชิญสองสามเบรกจะไม่เหลือใครแล้วค่ะแองจี้

แม่ต้องยอมเสียสละให้รายการตัวเองแล้วล่ะ
หมดแล้วค่ะแขกรับเชิญฉันหมดแล้วจริงค่ะ
เปิดสักมุมความรักความลับของมดดำอะไรอย่างนี้

คุยได้เป็นเดือนนู่นความรักความรักของมดดำ

เอาพี่หนุ่มเป็นพิธีกรแล้วสัมภาษณ์เรื่องนี้อย่างนี้นะ
หนุ่มให้ไปออกรายการอื่นนะหนุ่มไม่ต้องมาแฉนะ
เอาเดี๋ยวช่วงหน้ามาอัปเดตอาการคุณเจมส์จิกันสักนิดนึง
หลังจากที่ติดโควิดแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะสักครู่เดียวค่ะ
โลชั่นมิสทีน เอ เอช เอ ผิวแลดูกระจ่างใส บริ้งบริ้งบริ้ง กำลัง
ไล่อยู่นะฮะวาดาเดี๋ยวรอให้เขามาประกาศของเขาเองดีกว่าไม่ใครติดบ้างน้องเดี๋ยวเราไปประกาศจะทั่ว
อย่างที่บอก เดี๋ยวทัวร์กลัว
เจมส์จิประกาศไปแล้วติดโควิดสิบเก้าคุณแอนทองผสม
ก่อนเข้ารายการประกาศไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าไปตรวจโอเคละหลัง
ตอนแรกคุณแอร์กักตัวเนื่องจากอยู่ใกล้ชิดกับคนที่ติดโควิด
ซึ่งในนั้นก็มีคุณเจมส์จิด้วยเอสุภาชัยกักตัว
เกรสวรินทรกักตัวแล้วก็คนที่รอบตัวนะ
ก็เริ่มกักตัวกันแล้วดารานะฮะอืมปรากฏว่าเจมส์จิออกมาก่อนบอกว่า
ขออนุญาตผู้ที่เกี่ยวข้องกับตัวผมนะครับผมได้รับทราบ
วันนี้เริ่มมีอาการเจ็บคอมีไข้สูงตอนนี้ได้รับการรักษาตามขั้นตอนที่โรงพยาบาลแล้ว
เขาก็ขอโทษทุกงานหลังจากนี้ที่จะต้องถูกเลื่อนไป
กว่าอาการจะหายดีแล้วก็คุณเจจิก็บอกว่าขอให้ทุกคนปลอดภัย
อันนี้คุณเจมส์จินะฮะในวันนั้นรู้สึกจะมีคุณแอนทองประสมไปด้วย

แอนบอกว่าหลังจากแอนได้ทราบว่าเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
และแอนได้เข้ารับการรักษาและปฏิบัติตามมาตรการที่ถูกต้องภายใต้คำแนะนำของแพทย์แล้วค่ะ
แอนได้แจ้งทุกท่านที่เกี่ยวข้องเรียบร้อยและต้องขอโทษผู้ที่ได้รับผลกระทบมาณที่นี้ด้วย

ก็คือหลังจากทราบข่าวว่าใช่ ก็คือตอนต้นน่าจะมีพี่หน่อยบุษกรมาก่อน พี่หน่อยก็ประกาศไปแล้ว พี่เจมส์พี่แอน เดี๋ยวต้องรอท่านอื่น

อีกเยอะน้อง วงเคลียร์
ไอ้แพทย์บอกว่ามือกีต้าติดก็คือต้องยกนักดนตรีน่าสงสารที่สุด
แล้วโอ้กักตัวหมดแล้วค่ะไม่เล่นแล้วค่ะ นิวจิ๋วเห็นไหมนิวเห็นไหม แม่ หนู เงินที่เมื่อก่อนเปิดแบรนด์นิวฟิล อืมขอให้คนที่กักตัวอยู่รอดก็แล้ว

แม่จะเชื่อไหมว่าหนูอะเจ๊งจนเหลือละแสนนึงเลยนะ

หนูไม่รู้จะทำอะไรหนูเอาเงินนั้นออกมาแสนหนึ่งมานั่งทอดข้าวเกรียบขายทุกวันเนี้ย ใช่
เพราะว่าที่ที่อยู่ที่นู่นที่ทำเหมือนเป็นรีสอร์ท
คาเฟ่ก็ต้องปิดไปก่อนหมดเลย อืม ปิดมาสามปีแล้วอะ

จิ๋ว ทุกคนก็ตอนนี้ศิลปินก็เกือบหยุดคอนเสิร์ตเกือบหมดแล้วถูกต้องไหมล่ะ อืม อ้าวไปดูเรื่องนี้นะคะ
เป็นเรื่องจนได้เมื่อคุณเต้ยจรินพร มีการโพสต์รูปคู่กับอเล็กซ์เลนเดลค่ะ
ปรากฏว่าชาวเน็ตอะแบ่งออกเป็นสองฝั่งคือเหมือนตีกันอะสาดสงครามใส่กันเลยอะ
คือบางคนบอกว่าเชียร์อะไรให้เกียรติแฟนเขาด้วย คือเป็นคู่แฟนเก่าที่ความสัมพันธ์แล้วก็มิตรภาพยังสวยงามสำหรับสองคนนี้นะคะ
ถึงแม้ว่าจะเลิกลากันไปแล้วเนี่ยแต่ทั้งคู่เขายังมีโปรเจค ที่ทำเรื่องเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอะไรอย่างเงี้ย
ทำด้วยกันอยู่ค่ะล่าสุดก็กลับมีดราม่าเมื่อน้องเต้ยเขามีการโพสต์ภาพคู่กับอเล็กซ์
ทำให้มีคนเข้ามาคอมเมนต์มากมายโดยประเด็นอยู่ที่มีคนเข้ามาเชียร์ค่ะ
บอกให้ทั้งคู่เนี่ยอยากกลับมาคบกันจังเลยอยากให้กลับมาคบกัน
แต่ก็มีอีกฝั่งที่เข้ามาบอกว่าไม่เห็นด้วยนะ
พร้อมกับเตือนบอกว่าควรให้เกียรติแฟนของหนุ่มอเล็กซ์ด้วย
ก็ว่ากันไปความจริงแล้วเต้ยเวลา
เป็นเด็กที่แบบติดธรรมชาติสุดแล้วล่ะ

นั่นแหละบางทีเรื่องพูดอาจจะแบบต้องระมัดระวังกันสักนิดนึง

คิดแต่ใจตัวเองอย่างเดียวไม่ควรเขียนลงไปหรอกถ้าแบบนั้น

เบรกกันสักครู่เดี๋ยวกลับมากันฮะ

ไปแล้วขอไปทำรายการอื่นหาแขกรับเชิญออกมาลาออกรายการก่อนนะฮะ

คืนนี้ขอให้มีแขกรับเชิญไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีฮะ สวัสดีค่ะ ให้หนูสัมภาษณ์ตัวเองเลยนะ ข่าวใส่ไข่
สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม เพิ่มเวลา
เช่นหนูสัมภาพตัวเองกันนะ